วันพรุ่งนี้แล้วนะครับที่กรุงเทพมหานครจะเริ่มปฏิบัติการปูพรมลงพื้นที่จับวรนุชภายในสวนลุมพินี
ซึ่งสื่อต่างชาติหลายสำนักให้ความสนใจต่อปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ
โดยมีเป้าหมายเพื่อปรับภูมิทัศน์แล้วก็ควบคุมปริมาณ
หลังจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่า
ได้รับความเดือดร้อนจากการเข้าไปใช้บริการในบริเวณสวนสาธารณะนะครับ
หลังจากที่กรุงเทพมหานครมีกำหนดจับวรนุษย์ครั้งที่๓
ในวันพรุ่งนี้ก็กลายเป็นกระแสจับจ้องของสื่อไทยมากกว่า ยี่สิบ สำนัก
แล้วก็ยังได้รับความสนใจจากสื่อต่างชาติ
ที่แจ้งชื่อไว้กับกรุงเทพมหานครแล้วรวมกว่า สิบ สำนักข่าวนะครับ
เพื่อติดตามปฏิบัติการของกรุงเทพมหานคร
ว่าจะดำเนินการเคลื่อนย้ายวรนุษย์อย่างไร
รวมถึงนโยบายในการจัดการเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับ
สำนักสิ่งแวดล้อมกรทมกำหนดเคลื่อนย้ายวรนุชในครั้งนี้
เพื่อรองรับนโยบายปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสวนลุมพินี
ซึ่งจากการสำรวจเบื้องต้นก็มีวรนุษย์อยู่กว่า สี่ร้อย ตัว
โดยวรนุษย์ที่จับได้ก็จะนำส่งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
เพื่อเป็นสถานที่รองรับแล้วก็ดูแล

ระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์มีพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่

ลำดับที่ สิบเก้า ของพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้า
หากใครทุบตีหรือว่าทำร้ายจะมีโทษจำคุก สี่ ปี ปรับ สี่หมื่น บาท
ดังนั้นการออกมาเคลื่อนย้ายวรนุษย์ในครั้งนี้
จึงมีการแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลจำนวนมาก
ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
โดยส่วนหนึ่งมองว่าวรนุษย์เป็นสัตว์ที่ควบคุมระบบนิเวศวิทยา
หากนำวรนุษย์ออกจากห่วงโซ่อาหาร
ส่งผลกระทบต่อวัฒนาจักรสิ่งมีชีวิตในสวนลุมพินี

จะนำวรนุษย์ออกจากพื้นที่
เพื่อความปลอดภัยของผู้มาใช้บริการ
และความสวยงามของสวนสาธารณะครับ